เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดเหตุอุกอาจขึ้นมานะคะ
มีคนร้ายค่ะขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบยิงเสียรับเหมาก่อสร้างนะคะ
เสียชีวิตภายในรถอยู่ที่หน้าโรงเรียน
ขณะที่ขับรถไปส่งพันรยาพันรยาขายของอยู่ในโรงเรียนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
คาดว่าจะเกิดจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวค่ะ
ตำรวจภูทรนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์เวรของโรงพยาบาลนะคะ
รีบเข้าไปตรวจสอบค่ะหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้ชายถูกยิงในรถกระบะเลยนะคะ
บนถนนนครหลวงท่าเรือ
จุดนี้คือบริเวณหน้าโรงเรียนนครหลวงอุดมรัฐวิทยา
ที่เกิดเหตุพอไปถึงไปเจอรถกระบะคันนี้นะคะ
บรอนเงินจอดอยู่ริมถนนเลยกระจกด้านข้างฝั่งคนขับ
มีร่องรอยถูกยิงไปสี่นัดทะลุประตูด้านซ้ายไปเลยค่ะ
ภายในรถพบนายธวัฒน์สุขสังขารอายุหกสิบสามปี
มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างการต่อเติมบ้านต่าง
ตอนที่ไปถึงเนี่ยหัวใจหายใจรวยรินอยู่นะคะอยู่ที่เบาะคนขับ
ตรวจสอบตามร่างกายเจอบาดแผลถูกยิง
แผลในบริเวณลำคอและที่แขนขวา
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนะคะพาผู้บาดเจ็บออกมาปั๊มหัวใจ
แต่ว่าสุดท้ายค่ะไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้ามืดค่ะตีห้าครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นอกจากนี้บนถนนยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดสี่ปลอก
นางประพัดศรโทประยูนอายุหกสิบปี
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยเล่าว่าตัวเองมีอาชีพขายของคนนี้นะคะ
อาชีพขายของอยู่ในโรงเรียนนี่แหละซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
ส่วนในธวัฒน์สามีมีอาชีพรับเหมา
หน้าที่ช่วงเช้าก่อนที่จะไปรับงานรับเหมา
ก็คือขับรถมาส่งภรรยาเพราะว่าภรรยาขายของในโรงเรียน
ก่อนเกิดเหตุตีห้าเวลาเดิมเลยค่ะ
ผู้ตายขับรถกระบะมาส่งตามปกติพอถึงจุดนี้หน้าโรงเรียน
เธอก็ลงจากรถไปเปิดประตูรั้วโรงเรียน
ส่วนสามีรออยู่ในรถเพื่อที่จะขับรถเข้าไปในโรงเรียน

แต่ขณะที่ตัวเองยืนหันหลังแล้วก็ลากประตูเปิดประตู
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก่อนสามนัด
ตอนแรกก็เอ๊ะเสียงมันดังมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าสามีตัวเองเนี่ยถูกยิง
แต่ทีนี้เอกใจว่าทำไมสามีไม่ขับรถเข้ามาในโรงเรียนสักที
พอเดินไปดูค่ะก็เลยรู้ว่าเสียงปืน
มันเป็นเสียงปืนที่สังหารสามีตัวเอง
จากนั้นเห็นคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์
ท่าทางลุกลี้ลุกลนนะคะขับหลบหนีไปค่ะ
ขณะที่ความคืบหน้าของคดีชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรนครหลวงนะคะอยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามจุดเกิดเหตุเพื่อหาบ่อสายของคนร้ายอยู่นะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตจะส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
คาดว่าบ่ายพรุ่งนี้ค่ะญาติจะสามารถรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ